ดอม น้ำแข็ง อ่านข่าวเสร็จแล้ว พี่ขอชวนเธอสองคน ไปปล่อยปลากับพี่ไหม ค่ะ อืม ทำไม ทำไม ทำ ทำไม ดูทำ เออทำหน้าแบบนั้นน่ะ ปล่อยปลาจริงๆใช่ไหมอะ เออ ไม่ ดีกว่า ไปปล่อยปลากับพี่ไหม เออ ทำไมถึงพูดแบบนี้เพราะตอนนี้กลายเป็นไวรัลไปแล้วครับ
ไม่สนิทอย่าคิดไปทำบุญด้วยคุณผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ก่อนผมหรือดอมหรือน้ำแข็งอ่านข่าวนี้ใช่ใช่อ่านเขามีผู้หญิงคนหนึ่งผมวันนั้นผมยังคุยกับน้ำแข็งบอกว่าก้อยที่ไปเป็นลมอยู่ตรงท่าน้ำที่แม่น้ำแม่กรองนึกว่าจบแค่การเสียชีวิตนั้นจะเป็นแค่การเป็นลม

วันนี้ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงทำไมผมต้องพูดแบบนี้
ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมด โอ้โหมันเป็นคดีสะเทือนขวัญ
มันอาจจะเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องอาจจะขีดเส้นใต้สามเส้นนะ
นะครับทนายเขาแหมใช้ได้ต้องระมัดระวัง นะฮะค่ะ
เมษายนนะครับก้อยไปทำบุญปล่อยปลากับเพื่อนชื่อแอม
มันกลายเป็นคดีสะเทือนขวัญญาติเขาไม่เชื่อไง ค่ะ
ญาติเขาไม่เชื่อ ว่าจะเป็นการเป็นลมตาย
แต่ที่ตกใจคุณผู้ชมครับคือตำรวจดูแนวทางการสืบสวนสอบสวนแล้วพบว่า
แอมนั้นหรือเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของคนอีกเก้าศพครับคุณผู้ชม

นำหมายสารเข้าควบคุมตัวนางสาวสารารัฐ
หรือว่าแอมผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ของกลางคือขวดสายนาย
เป็นหลักฐานสำคัญนะครับคุณผู้ชม นะครับ ที่เชื่อได้ว่าทำให้ นางสาวแอมเนี่ยมีส่วน
เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตนะ กับการเสียชีวิตของนางสาวสิริพรขันวง
รวบรวมเงินของของของลูกแชร์ดิ นะครับก้อยเนี่ยเป็นคนเมืองกาญนะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวนางสาวแอมได้ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ

แนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เชื่อว่านางสาวแอม
ซึ่งเป็นสารเคมีอันตรายผสมใส่อาหารให้ผู้ตายรับประทาน
แล้วจะลักทรัพย์จะเอาของมีค่าของเขา
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการนำตัวมาสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปราม ค่ะ
จนถึงป่านนี้ไม่รู้ว่าเซ็นรับทราบ ข้อเก่าหาหรือยังเดี๋ยวตามนะคุณผู้ชมตามค่อยๆตามไป
คดีนี้จะถึงขั้นบิ๊กโจ๊กอะใหญ่ไม่ใหญ่อะ ต้องใหญ่แล้วล่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยบอกว่า
จากการไล่เลียงเหตุการณ์แล้วนะนักข่าวพบว่าสามจังหวัดนะครับที่มีการพฤติการต่อเนื่อง
นครปฐมราชบุรีและกาญจนบุรี
มีผู้เสียชีวิตในลักษณะคล้ายกันเจ็ดคดีด้วยกัน
รวมผู้เสียหายเก้าศพและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนนี้ยังไงอะอีกหนึ่งคนนี้อ้วกคุณผู้ชม แต่รอด
วกออกมาหมดไง เลยรอดคุณผู้ชม ค่ะ
ซึ่งทั้งสิบรายนี้มีความเชื่อมโยงกับนางสาวแอมทั้งสิ้น
โดยผู้ได้รับบาดเจ็บรายล่าสุด บอกไปกินข้าวกับนางสาวแอม
แล้วอาเจียนแล้วอ้วกออกมาแล้วสลบไปค่ะอา
ที่อ้วกออกมาอาเจียนออกมานี่แหละครับทำให้เขาไม่เสียชีวิต
แต่พี่เบิร์ตคือรายที่เสียชีวิตทั้งเก้ารายคือลักษณะแบบเจอแอมเป็นคนสุดท้าย
เสียชีวิตเลยเสียชีวิตในรถเสียชีวิตที่บ้านเสียชีวิตในห้องน้ำอ่า
ลักษณะการตายหรือว่าสภาพศพนี่คล้ายกันคือปากดำเล็บดำอะไรแบบนี้
มีหลายกรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินด้วยนะ

เบื้องต้นผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธไม่พูดไม่ชี้แจงอะไร
แต่ตำรวจเขาบอกเอาไปล่ะคุณไม่พูดไม่อะไรผมมีหลักฐาน
ที่จะนำไปสู่การอนุมัติหมายจับณตอนนั้นก็คือการผ่าพิสูจน์
พบว่ามีสารสายนายในร่างกายของนางสาวก้อยครับผู้ตาย
แล้วก็หลักฐานจากการตรวจที่เกิดเหตุพบขวดสายนายอยู่ที่หลังบ้าน
ไอ้ไซยาไนด์ไซยาไนด์ยาเบื่อหนูที่เราแบบรู้จักรู้จัก
คือถ้าพูดกันโดยทั่วไปให้เห็นภาพที่สุดคือยาเบื่อหนู
จริงสายนายมีในอาหารด้วยนะถ้าคุณผู้ชมจำข่าวได้
ถ้าใครกินมันสำปะหลังดิบไปนะมีอาการ นั่นแหละครับ ครับ
ในมันสัมปะหลังก็มีสายนายในอาหารโดยทั่วไปก็มีสายนาย
แต่มันมีในปริมาณที่ไม่ก่อให้เกิดพิษในร่างกาย
เดี๋ยววันนี้รอติดตามกันเพราะว่าเราจะมีข้อมูลจากอาจารย์ออส ใช่
นี่นี่ต้องตามนี่แหละครับไปเจอขวดไซแนอยู่หลังบ้าน
ส่วนเหตุจูงใจในการก่อเหตุน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์น่าจะนะ
แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือผู้ตายทั้งหมดเป็นคนที่อยู่แวดล้อมกับผู้ก่อเหตุ
ทั้งที่อยู่ที่แฟลต์ตำรวจบางคนก็เป็นตำรวจนะตำรวจยังตายเลย
ซึ่งผู้ก่อเหตุรู้เป้าหมายว่าทำอะไรอยู่แล้วคนไหนมีเงินคนไหนไม่มีเงิน
ส่วนจะเข้าข่ายฆาตกรรมต่อเนื่องหรือไม่ฟังบิ๊กโจ๊กสักนิดเถอะครับ
แต่วันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับนะก็คือในส่วนผู้ตัวผู้ตายทั้งหมดเนี่ย
ก็คือคนแวดล้อมทั้งนั้น แวดล้อมที่ไหนแวดล้อมตำรวจ
แวดล้อมอยู่ที่แฟลตตำรวจเป็นตำรวจ เพราะนั้นก็เป็นบุคคลใกล้ชิดทั้งนั้นนะครับ
จะเห็นได้ว่าเป้าหมายอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นการกระทำของเขาเนี่ย
เขาต้องรู้ว่าเป้าหมายเนี่ยมีสตังค์หรือไม่มีสตังค์เป็นใครบ้างแล้วทำอะไรอยู่นะครับ
แล้วก็ชอบทำบุญชอบอะไรต่างๆนะครับก็เรียกว่าเป็นการกระทำที่ต่อเนื่องนะ

โอ้โหคุณผู้ชม พฤติกรรมเหล่านี้จริงนะคุณผู้ชมนะ
เอามือหยิกแขนตัวเองนี่ นี่เรื่อง จริงนะ ไม่ได้หนัง ไม่ได้ กำลังดูละครดู ภาพยนตร์ อยู่นะนะก็ได้ไป ร้องทุกข์ไว้ที่กองบังคับการกองปราบปรามก่อนหน้า นี้นะครับ ซึ่ง เมื่อวาน
จริงเกิดขึ้นสองปีแล้วคุณผู้ชมดอมน้ำแข็ง ครับ
แต่ญาติคนที่เขาตายไปนะเขาไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ก็เลยไม่ได้แจ้งความแต่พอตำรวจพบความเชื่อมโยงในคดี
คล้ายกันตอนนี้ญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ ข้องใจสงสัยแล้ว

คือคดีที่ทำให้บรรดาญาติของผู้เสียชีวิตก่อนอันนี้ฉุกใจคิดขึ้นมาก็ก้อยนี่แหละก้อยเนี่ยแหละ ก้อยนี่แหละก้อยนี่แหละนะครับ
ส่วนนางสาวแอมเมื่อคืนนี้ถูกส่งตัวไปที่กองปราบปรามเพื่อสอบปากคำ
มีรายงานว่าระหว่างสอบปากคำนางสาวแอมนะครับความดันขึ้นแล้วเธอตั้งครรภ์อยู่ด้วยคุณผู้ชมครับ
อีกคนที่มีความเชื่อมโยงกับนางสาวแอมก็คืออดีตสามีของเธอเป็นรองผู้กำกับการสภ.บ้านโป่งนะ
ซึ่งทำให้ล่าสุดนะครับพลตำรวจตรีวิชรพงศ์อมราพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี
ลงนามในคำสั่งย้ายท่านรองผู้กำกับการสภ.บ้านโป่งอดีตสามีของนางสาวแอม
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่งานสอบสวนที่สภ.สวนผึ้งตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนจนถึง สามสิบ กันยายนก่อน
คำสั่งระบุเหตุผลว่าบุคคลในคดีมีความเกี่ยวยงเกี่ยวพันกับรองผู้กำกับการสภ.บ้านโป่ง
ฉะนั้น เพื่อมิให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการจึงให้ย้ายออกจากตำแหน่งเดิม
ปฏิบัติหน้าที่ที่สพสวนพึ่งโดยขาดจากตำแหน่งเดิมครับคุณผู้ชม
นี่แค่น้ำจิ้ม นี่คือน้ำจิ้มของข่าวนี้ เดี๋ยวมาติดตามความเข้มข้น ค่ะ
เพราะนี่คือชีวิตจริง นะครับเดี๋ยวมาดูว่าที่เขาบอกว่ามีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้อง
นะครับกับการตายของคนที่เขาตายไปแล้วเก้าศพเนี่ยนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามต่อในข่าวเช้าหัวเขียวครับ ค่ะ